มาอีกเรื่องหนึ่งมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับ
หนุ่มเซเว่นขับกระบะจะเอากุญแจไปคืนเพื่อน
เพราะว่าตอนกลับบ้านเนี่ยกุญแจของเพื่อนมันติดมาด้วยนะครับ
ขากลับรถเสียหลักพุ่งตกคลอง
โชคดีที่ผู้ชายคนนี้ยังมีสติอยู่นะครับ
สามารถที่ทุบกระจกรถออกมาได้รอดหุดหวิดคุณ
รถอยู่ไหนก่อนเนี่ย สภาพรถกระบะมิซูบิชิ
ที่ตกลงไปอยู่ในคลองสี่วาตากล่อม
ตำบลสวนหลวงอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ลึก สามถึงสี่ เมตร คุณเห็นรถไหม
ไม่เห็น เลย โอ้ นี่ไง นั่นนะฮะ โผล่มา แค่นิดเดียว
โผล่มาแค่นิดเดียวจากน้ำเนี่ยนะครับ

ตำรวจโรงพักกระทุ่มแบนต้องประสานรถยกมาช่วยกันนะฮะ
เจ้าหน้าที่กระโดดน้ำลงคลองเพื่อจะเอาโซ่ไปล่าม
แล้วก็ยกรถคันนี้ขึ้นมา
มาได้นะครับก็เห็นสภาพของรถคือกระจกหน้ารถแตก
ประตูฝั่งคนขับยุบตัวรถเสียหาย
แล้วก็บริเวณใกล้เคียงมีเสาไฟส่องสว่างบนฟุตปาด
ถูกชนหักรวมทั้งรั้วสเตนเลสกั้นริมคลองก็พังเสียหายด้วยนะครับ
ส่วนคนขับก็คือนายอิสริยะพิบูลอายุสิบเก้าปี
เป็นพนักงานร้าน๗๑๑ได้รับบาดเจ็บ
มีแผลฉีกขาดที่หูแขนขาอาการไม่สาหัสนะครับ
ตอนนั้นที่รถตกน้ำเขายังมีสติอยู่นะ
ที่รถมันจะจมไปทั้งคันก็ทุบกระจกรถออกมาได้
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลกระทุ่มแบนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ญาติของนายอิสริยะเล่าให้ฟังบอกว่าปกติแล้ว
นายอิสริยะนั้นจะขี่รถจักรยานยนต์
คือเขาขี่รถจักรยานยนต์นะคุณฟังให้ดี
คือเขาใช้เส้นทางนี้เป็นประจำในการไปทำงาน
แต่มาวันนี้นะครับหลังจากออกกะตอนเช้า
ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาถึงบ้าน
ก็พบว่าแหมเผลอหยิบกุญแจของเพื่อนมาด้วย
ทีนี้แหละครับก็เลยรีบออกไปที่เซเว่น

แต่คว้ากุญแจรถกระบะไปก็เลยรีบขับรถกระบะออกไป
ขากลับมาก็เลยเกิดอุบัติเหตุเสียหลักพุ่งตกคลอง
ตำรวจก็เตรียมสอบปากคำผู้บาดเจ็บ
เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ